อันนี้ก็คงเห็นชัดเจนเหมือนกันล่ะค่ะมากันอีกแล้วค่ะ
อาวุธครบมือพอพูดแบบนี้คือตีกันตีกัน
ใช่ค่ะวัยรุ่นกลุ่มอริสองสถาบันนะคะสองแก๊งดีกว่า
ชาวบ้านบอกหูตีกันบ่อยนี่มาอีกแล้วลองไปดูค่ะ
การก่อการร้ายนักตบมันสูง พอเขาจะเอาเงินมาให้ผู้กำกับผู้กำกับไม่รับ ไอ้วชิราเนี่ยไม่รับ พอไม่รับเสร็จเงินเยอะด้วย คุยกับเสีย สามล้านเอาเงินมาให้สามล้านครับ มีคนเอาเงินมาให้ผู้กำกับตั้งสามล้าน สามล้าน นี่ เลย ค่ะเหตุการณ์ เกิดเมื่อวานนี้เองตอนเย็นๆ นี่ดูนะคะ โอ้โ ฮ ครับ เออ
ก็มากันหลายสิบคน อาวุธในมือก็มีนะ
และอย่างถนนเส้นนี้คือชาวบ้านเขาก็ใช้เนี่ย
แล้วรถคันนี้ก็จะผ่านไปแบบกล้ากลัว
คุณใครก็กลัวแล้วดูดิมีการชูอาวุธขึ้นเหนือฟ้า
เหมือนจะประกาศศักดาว่าฉันนี่แหละ
อื้อหือนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บริเวณถนนเส้นคลองท่ออยู่ตรงบริเวณตำบลประตูชัย

ก็เห็นเลยแหละวัยรุ่นสองสถาบันค่ะ
มีอาวุธมีดครบมือยกพวกไล่ทำร้ายกัน
รถชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นกลัวกันหมดนะคะ
หลายคนต้องพยายามช้าช้าไปแบบช้า
แล้วไม่รู้จะหลบไปตรงเส้นทางไหนดี
ก็เลยต้องไปใช้ทางอื่นกลัวโดนลูกหลงค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าวัยรุ่นสองกลุ่ม

ไล่ทำร้ายกันมีอาวุธกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ

ไม่ได้สนว่าใครจะได้รับความเดือดร้อนด้วย
หลังเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีโทรไปแจ้งตำรวจ
สพพระนครศรีอยุธยานะคะ
ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่มาถึงโถนึกว่าจะแน่
เหมือนที่ชูอาวุธเมื่อกี้ปรากฏวิ่งหนีเลยค่ะ
หลงเหลือไว้เพียงแค่ชิ้นส่วนรถ

แล้วก็เนี่ยมันแตกเสียหายอยู่แบบนี้นะคะอยู่กับพื้นถนน
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าเอือมระอาจริง
แถวนี้วัยรุ่นชอบมาก่อเหตุบ่อย
แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนเดิม
มาดูแลมากวดขวัญหน่อยนะคะ